การที่ชาวอเมริกันตัดสินใจเลือกนายโดนัลด์ทรัมป
เป็นว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่
ก็มีความเห็นที่หลากหลายแตกต่างกันไปครับ

ก็มีการแสดงท่าทีแตกต่างกันออกไป
โดยเฉพาะผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยตรงกับพวกเขา
ติดตามจากคุณจอมพลดาวสุโข
รายงานมาจากสหรัฐอเมริกาครับ

ร้านอาหารไทยซึ่งตั้งอยู่ในนครนิวยอร์กของสหรัฐ

นายโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดี
ที่นี่ยังมีลูกค้ามากินอาหารค่ำเป็นจำนวนมาก
และทุกอย่างยังคงดำเนินไปตามปกติ
แต่ในความปกติเหล่านั้นก็มีเรื่องที่ทุกคนดีใจ

ในฐานะผู้ประกอบการคุณพิสิทธิ์จรูญศรีสวัสดิ์
นายกสมาคมธุรกิจร้านอาหารไทยในอเมริกา

เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีว่า
นโยบายเกี่ยวกับแรงงานคือประเด็นที่เขากังวล
เนื่องจากการปิดรับผู้อพยพโดยเฉพาะจากเม็กซิโก
อาจส่งผลต่อปริมาณแรงงานในสหรัฐ เขาบอกว่าเขาจะส่งไอ้พวกแรงงานพวกนี้กลับไป ที่เขาบอกว่าจะสร้างกำแพงของเม็กซิกันเนี่ยเม็กซิกันเป็นแรงงานที่เข้ามาที่นี่มากที่สุดนะฮะเหมือนกับทางทางแรงงานพม่าของเรา เขาจะจัดการตรงนี้คน ที่จะมาใหม่เนี่ยแทบจะไม่มีเลยใช่ไหมฮะก็คือแรงงานที่มีอยู่
ส่วนการที่นายทรัมป์ประกาศปรับลดภาษี
ก็เป็นประเด็นที่คุณพิสิทธิ์มองว่า
จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการอย่างเขาโดยตรง
โดนัลด์ทรัมป์พูดไว้อย่างชัดเจนว่าเขาจะ ลดเรื่องภาษี
ซึ่งอันนี้จะมีประโยชน์กับผู้ประกอบการ

แต่นอกจากลูกค้าชาวต่างชาติแล้ว

นัดกันมากินข้าวที่ร้านนี้ด้วย
คนหนึ่งคือคุณยุทธนาลิ้มเลิศวาที

รณรงค์ให้กับนางฮิลลารีคลินตัน
ส่วนอีกคนคือคุณเจสันพูนผล

แม้ทั้งสองจะอยู่คนละขั้วการเมือง

ที่จะได้จับเข่าคุยกันอย่างเปิดใจ
ซึ่งคุณยุทธนาผู้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง
ของทีมหาเสียงให้กับนางฮิลลารี
ก็ยอมรับว่าเขารู้สึกช็อก

และนี่ก็ถือเป็นบทเรียนสำคัญ
ที่ฝ่ายหาเสียงของนางฮิลลารีต้องทบทวน

ฟลอริดา และเพนซิลเวเนีย
ก็ต้องมากลับมาวิเคราะห์กันใหม่ว่า
ทีมงานของฮิลลารีที่ไปทำงานใน ฟลอริดาเอง
หรือทีมงานของ ฮิลลารีที่ไปทำงานในเพนซิลเวเนียเองเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นแล้วใช่ไหมฮะทำไมไม่มีการเพิ่มจำนวน
คนที่มีคะแนนเสียงเพิ่มขึ้นเป็นเพราะอะไร
ทั้งทั้งที่จำนวนคนที่ไป นอกประตู
หรือ phone bank ในฟลอริดาแล้วก็ในเพนซิลเวเนีย
ค่อนข้างจะมีมากพอสมควร
ขณะที่คุณเจสันก็ยอมรับว่า
แม้ตัวเองจะสนับสนุนในทรัมป์
แต่ก็มีบางเรื่องที่ตัวเองกังวล
เพราะว่าเขามีจุดยืนว่าพยายามที่จะ
อย่างแรกคือป้องปราบไม่ให้มีการเพิ่ม
ประการที่สองคือ อาจจะมีการขับไล่บางส่วน
ที่มีพวกที่มีคดีติดตัวแล้วเข้ามาอยู่ภายในประเทศ
ส่วนความพยายามผลักดันให้เกิดการลงทุนและจ้างงานภายในประเทศ
ก็เป็นนโยบายของนายทรัมป์ที่คุณยุทธนา
ผู้สนับสนุนฮิลลารีมองว่ามีความชัดเจน
และจะส่งผลดีต่ออเมริกา
ทรัมป์เนี่ยก็ชัดเจนว่าพยายามที่จะสร้างงานให้คนในประเทศเนี่ย
ให้มีรายได้เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ให้มีการลงทุนมากที่สุด
ในแง่ของคนให้ทุกคนมีงานทำ
แต่ในแง่ของการลงทุนกับต่างประเทศ
คิดว่าทรัมป์เองเนี่ยต้องเข้าไปมีบทบาท
นโยบายของริพับลิกันเองต้องเข้าไปมีบทบาท
ในบางจุดในโซนของประเทศไทยนะฮะหรือในโซนในโซนของประเทศเอเชีย
ว่า การดำเนินการค้ายังไงสามารถที่จะให้นำเงินเข้ามาอเมริกาได้มากที่สุดนะ
แต่ไม่ว่าทั้งสองจะมีความคิดทางการเมืองแตกต่างกันเพียงใด

และการให้โอกาสต่อสิ่งที่คนอเมริกันเลือกไปแล้ว
ซึ่งทั้งคู่ถือว่าเป็นเสน่ห์ของระบอบประชาธิปไตยในสหรัฐ
ที่สืบทอดต่อกันมากว่า สองร้อย ปี
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจากนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา